วันนี้วันจันทร์เดี๋ยวเราจะแจกกันในช่วงนี้แหละเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย ครับ

มาเลยจะชวนคุณสืบสกุลนะใส่เสื้อชูชีพให้ดีจับไม้พายให้มั่นแล้วกรี๊ดให้สุดเสียงกับการไปล่องแก่งค่ะ

ฟินทั้งมันทั้งสนุกเลยนะคุณมีหลากหลายอารมณ์และนี่ชิลก็มี
เออคือมันมีหลายเลเวล ถ้าสมมุติเกิดจะ baby อนุบาล สายชิลก็ได้

ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลิ้มรสความท้าทายขอแบบสุดขอให้ใจลงไปหล่นอยู่ที่ตะตุ่มก็มีให้เหมือนกันค่ะ

คุณสืบสกุลเห็นไหมคือเขามีอุปกรณ์ safety พร้อมเลยนะ
หมวกใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ลงไปท้าทาย
มีให้เลือกค่ะ หนึ่งถึงห้า เลเวลค่ะ

แล้วใช้เวลาประมาณนัก สองถึงสาม ชั่วโมง
กับระยะทางแปดกิโลเมตรสิบเจ็ดแก่ง
โอ้โหนี่จังหวะนี้ตัวโยนเลยนะคุณฮะ

ถูกต้องแล้วเขาจะมีเหมือนกับแบบเขาเรียกว่าเป็นในหัวในท้ายเหรอ
คนคอยดูแลแบบใกล้ชิดเลยค่ะ
คนคัดหัวคัดท้ายเนี่ยนะ คัดเรือเนี่ยนะฮะถูกต้อง

ใครอยากไปให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้เลยค่ะ

ชวนไปล่องแก่งลำน้ำเข็กที่พิษณุโลกโลกโลกโลกกันนะคะ
ต้องโทรไปเช็คนะเพราะเขา จะเปิดเป็นฤดูกาลนะ ใช่
บางครั้งถ้าน้ำแรงเกินน้ำเชี่ยวเกินเขาก็ไม่ให้เล่น
นะฮะโอ้น่าไปจริงนะฮะ
ไปแบบมันแล้วหิวหรือยัง
ไปเติมของหวานใส่ในท้องกันหน่อยคุณ
และของหวานขนมโบราณหาทานได้ยากนะให้คุณผู้ชมไปนี่เลยครับ
นี่ขนมข้าวเม่าคลุกมะพร้าว
อันนี้ยังไม่คลุกมะพร้าวนะเดี๋ยวตอนคลุกมะพร้าว
คุณจะได้เห็นโอ้โหมะพร้าวเยอะจัดเลยนะฮะ
เป็นขนมโบราณที่หาทานได้ยากแล้วในปัจจุบันนี้นะคุณนะ
ดูสิใส่มะพร้าวเยอะมาก
คุณป้ากองแพงทูคัมมีนะฮะ
คุณป้าอยู่บ้านเล็กที่หนึ่งหมู่หกตำบลห้วยแร้ง

คุณป้ามีอาชีพทำขนมข้าวเม่าคลุกมะพร้าว

เม็ดข้าวเหนียวอ่อนที่ผ่านกระบวนการ
สีขัดสีนะฮะแช่ลงในน้ำมะพร้าว
หรือว่าน้ำเปล่าให้มันหอมนะฮะ

จนข้าวเม่าดูดน้ำจนแห้ง
จากนั้นนะคุณโรยมะพร้าวอ่อนใส่น้ำตาลใส่

กลายเป็นขนมข้าวเม่าคลุกมะพร้าวแบบนี้

ใช่ค่ะตักแบบเต็มแบบนี้

หาทานยากนะคุณนะ คุณลองเดินตลาดแถวนี้ดิหรือเดิน ตลาดที่ไหนใช่ ค่ะเออ

นี่เวลาดิฉันเห็นร้านไหนนี่จะพุ่งตรงไปซื้อเลย

อันนี้ที่จังหวัดตราดนะไปหาคุณป้ากองแพงท่านได้นะฮะ
จากตราดค่ะพาไปปราจีนบุรี
ยกพลขึ้นบกมาทำอะไรกันจ๊ะ

แบมือขอแบบนี้ไม่ได้นะเขามี
เขามีสี่เท้ามีหลังตุง
ที่วงแดงอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นเต่านาแสนรู้
ขึ้นบกมาแล้วยิ่งช่วงนี้ไงช่วงเข้าพรรษา
มาขอข้าวขออาหารกินนะคะแล้วดูสิมากันแบบเพียบเลยค่ะ
ไปที่บ้านของคุณป้าอุบลรัฐเนี่ยนะคะ
ป้าเนี่ยอยู่บ้านเลขที่สิบเอ็ดทับห้าอยู่ที่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจินบุรีค่ะ
หลังบ้านป้าเป็นบ่อน้ำธรรมชาติใช่ไหม

เต่านาเนี่ยมันมีสักห้าถึงสิบตัวตวมเตียมตวมเตียมขึ้นมาจากบ่อดินหลังบ้านแบบนี้
มาขอพวกข้าวสุกเปลือกผลไม้เศษกับข้าวกิน
แล้วป้าอุบลรัฐนะบอกว่าอุ้ยมาบ่อยช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
เป็นแบบนี้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะ
เออเราเอาเรื่องราวแบบนี้มาบางคนก็โยงไปที่ความเชื่อไง
ไปดูบ้านเล็กทงบ้านเล็กที่อย่างที่บอกเมื่อกี้
เป็นเต่าแสนรู้ด้วยใช่ไหม บ้านเลขที่อะไรอะ ใช่ บ้านเลขที่ สิบเอ็ดทับห้า ครับ โอ้โหอะเอาไว้เสี่ยงโชคกันนะฮะ เอาล่ะมาถึงช่วงคำถามแหละ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แหมคุณอาริยาพูดซะแบบอะไรโลกโลกโลกโลกนะจังหวัดเลยนะ พิษณุโลกเขามีอะไรนะ เออก็ดังนั้นก็เลยถามเป็นคำถาม ฮะเทศกาลล่องแก่งล จังหวัดพิษณุโลกเขามีล่องแก่งลำน้ำแขก อะถามว่าอะไร
เข็กอยู่ที่จังหวัดอะไร คุณอาริยาก็เฉลยคำตอบไปให้แล้วนะฮะ

พิมพ์หลับตานะหลับตาแล้วก็กดพิมพ์พิมพ์มาได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
อย่าลืมแฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์
แล้วก็ส่งมานะคะที่ไลน์หน้าจอของเราได้เลย

แล้วก็ส่งข้อความมานะทางไลน์เดี๋ยวเราจะได้เห็นแล้วคุณผู้ชม

มูลค่าห้าร้อยบาทเอาไปจับจ่ายซื้อของกันได้เลย
ในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี
ลำน้ำเข็กอยู่จังหวัดเออโลกโลกโลกโลกโลก

เรามีคำถามแบบนี้มาให้ได้ร่วมสนุกกันเนี่ยทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เลยค่ะ
จริงรับไปเลยนะอยากได้เหมือนกันนะ

เอามาตั้งไว้เอามาตั้งไว้ตรงนี้ให้กับคุณผู้ชม ครับ